คุณผู้ชม นี่ประเด็นนี้นี่ถามคุณผู้ชมไปเนี่ยเรื่องของเตามหาเศรษฐีอืม

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ

แต่มาดูเรื่องผลกระทบกับเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบกันก่อนแน่นอน

แต่พอต้นทุนมันขึ้นโรงเรียนก็ต้องมีการปรับสูตรนะฮะ
เพราะว่าแน่นอนครับงบประมาณที่ได้มามันไม่พอหรอกคุณผู้ชม
นะไปดูเมนูของมื้อเที่ยงของเด็กโรงเรียน
วัดหุบกระทิงตำบลเบิกไซที่บ้านโป่งราชบุรีหน่อย
ที่นี่มีอะไรบ้างผัดกะเพราแกงจืดไข่น้ำหมูสับ

นักเรียนได้กินอย่างอเด็ดอร่อยอิ่มท้องกันไป

ก่อนหน้านี้โรงเรียนแห่งนี้เขามี
เมนูอย่างแกงเขียวหวานยำวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับกระเพาะปลา
เมนูให้เลือกแต่ทำไมต้องปรับ
เพราะว่าผลกระทบสินค้าอุปโภคบริโภคต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น
เนื้อสัตว์เอ้ยผักเอ้ยเครื่องปรุงเอย
ทำให้ค่าหัวเป็นค่าหัวอาหารกลางวันของเด็ก
ที่ต่อหัวคนหนึ่งยี่สิบเอ็ดบาทมันไม่พอหรอกครับ
ก็ต้องปรับเมนูใหม่เพื่อความอยู่รอดนะครับ
เราไปถามน้องพิมชนกนักเรียนชั้นปหกบอกว่า
เมนูโปรดของหนูนะหนูชอบกินแกงเขียวหวานมากเลย

เพราะหนูเข้าใจว่า ราคามันแพงก็ต้องมีการปรับสูตร
อย่างเมนูที่มีส่วนผสมของหมูก็ลดปริมาณลงบ้างเล็กน้อย
ใช้ไก่แทนใช้เนื้อสัตว์ที่มันราคาถูกลง

เพื่อทำให้มีอาหารให้กับนักเรียนทุกคนได้กินอย่างพอเพียง
แต่ถ้าเป็นไปได้หนูเองขอเป็นกระบอกเสียง
อยากจะให้เพิ่มงบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนและโรงเรียนด้วย
มันมีของบางอย่างหายไปค่ะแต่ว่าบางทีก็มีของเพิ่ม
เติมมาถึงเราจะไม่ได้กินอย่างนั้นแต่ว่าเรามีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราก็กินได้ค่ะ ค่ะ ก็คือเข้าใจสถานการณ์ ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดสามารถบอกบอกผู้ที่หน่วยงานที่รับผิดชอบได้ในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันนะคะหนูอยากบอกอะไรเขาบ้าง ก็อยากบอกว่าอยากให้
ฝากเสียงของน้องพิมชนกไปถึงรัฐบาลนะ
ดูแลเรื่องของข้าวของราคาสินค้าให้มันถูกลง
หรือจะเพิ่มงบอาหารกลางวันให้กับเด็กก็ได้

ในวันข้างหน้าก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลกันด้วยผู้หลักผู้ใหญ่
นะครับทีนี้ไปถามท่านภูมิในการโรงเรียนครับคุณสุนันทาปานนรงค์บอกว่า
โรงเรียนนี้เปิดสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัยไปถึงมัธยมตอนต้น

นักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ คน
รับเลยนะว่าค่าอาหารกลางวันหัวละยี่สิบเอ็ดบาทมันไม่พอหรอก
งบประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทมันจะพอได้ยังไงพอพอตรงนี้ปั๊บ เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเพิ่ม
ไหนจะค่าจ้างแม่ครัวค่าแก๊สหุงต้มมันก็ขึ้นค่าน้ำค่าไฟ
และวัตถุดิบ ข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องปรุงรสเนื้อสัตว์ผัก ผลไม้มีคุณภาพอาหารที่ใกล้เคียง กัน อย่างอย่างกรณีเนี้ย
ขนมหวานเองมันจะพอยังไง
บางครั้งโรงเรียนต้องไปขอจากวัด
และ ขอให้ ชุมชนมาช่วย ในการ สนับสนุน วัตถุดิบ สถานการณ์โควิดเนี่ยเราไม่ให้บริจาคเองนะคะเรามีกล่องแล้วปิด
จึงวอนเลยครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยขยับค่าอาหารกลางวันเป็น สามสิบ บาทต่อหัวได้ไหม ถ้าอนุบาลประมาณ
คำว่า สามสิบ บาทนี่ก็คือถัวจ่ายระหว่างเด็กอนุบาลกับเด็กประถมนะคะ
ที่ที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คือหัวประมาณสามสิบบาท
ว่าตัวนี้เด็กก็จะ คือเหมือนโรงเรียนโรงเรียนบริหารจัดการไม่เหนื่อยอะค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่ไม่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องในการที่จะวางแผนจำกัดจำนีต่างๆเนี่ยค่ะ
แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ที่มีความคิดว่า
อย่าต้องการต้องการให้มีอาหารกลางวันสำหรับเด็กมัธยม
สำหรับโรงเรียนขยายโอกาส ปหนึ่ง มหนึ่ง มสอง มสาม
เหตุผลที่นักเรียนควรจะได้รับเงินอุดหนุนค่าอาหารเพราะอะไร

ไม่มีเงินมาซื้ออาหารกลางวันส่งผลให้เด็กกลุ่มนี้ขาดโอกาส
แต่ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเห็นควรจะส่งเสริมและให้โอกาส
กลุ่มนี้ก็ควรจะเพิ่มงบประมาณเรื่องของค่าอาหารกลางวัน
กับเด็กโดยเฉพาะกลุ่มเด็กด้อยโอกาสด้วยนะครับ